ไปดูกันต่อนะคะเรื่องบนท้องถนนค่ะคราวนี้เป็นการปะทะฝีปากกันระหว่าง
สาวคนนึงกับคนขับรถแท็กซี่
สาวคนนี้ขับรถผ่านมาพอดีเห็นรถแท็กซี่กำลังต่อรองราคากับลูกค้าอยู่

คือประเด็นคือที่มันไม่ใช่ที่จอดมันคือเลนวิ่งธรรมดา
แต่เขาหยุดรถนะคะรถเนี่ยติดยาวเป็นหางว่าวเลย
ผู้หญิงคนนี้จอดรอแล้วรอเล่าไม่ไปสักที
เปิดกระจกต่อว่าเลยบอกนี่มันใช่ที่จอดไหม
โอ้โหคุณผู้ชมคลิปไม่นานแต่ดุเดือดเลือดพลาดเลยค่ะไปดูกัน

สั้นแต่จริงเหตุการณ์มันก็ยาวกว่านี้นะคะ
คือคำแรกเปิดไปด้วยคำว่าเว้น
คือเป็นเสียงผู้หญิงนะไอ้ตัวสีเหลืองเนี่ยคือเสียงของผู้หญิงนะเนี่ย
คันขาวข้างหลังที่เขาจอดเอาจริงเขาก็คือจอดด่าค่ะ

เออเพจนี้คือเพจเฮียนะคะที่เอาคลิปมาแชร์ต่อ
ปะทะคารมสั้นแต่แรงได้ใจ

จอดรถขวางถนนเพื่อต่อรองราคากับผู้โดยสาร
รถก็ติดยาวเหยียดจนสาวที่ขับรถอยู่ข้างหลังเขาทนไม่ไหวค่ะ
เขาบอกว่าพอผู้หญิงตะโกนด่าออกไป
แท็กซี่ก็ไม่พอใจเลือดขึ้นหน้าเหมือนกัน
เปิดประตูลงมาเลยอะไรมันเป็นอะไร
แล้วก็ด่ากันนะคะด่ายาบคายด้วยนะ
มีบางช่วงแจกกล้วยให้ผู้หญิงด้วยนะคะ ครับ
แล้วคำเด็ดของเขาก็คือผู้โดยสารเรียกอยู่รอหน่อยไม่ได้หรือไง
คือคนที่รถติดอยู่ตรงนั้นเพราะว่าแท็กซี่จอดขวาง
เขาก็ด่านะบอกว่าโอ้โหด่าขนาดนี้แล้ว
ยังไม่สำนึกอีก ยังเถียงอีกนะฮะยังด่ากลับอีก คือ มันก็เป็นสวดวินัยการวินัยการจราจร
ของคนใช้รถใช้ถนนในกรุงเทพในเมืองไทยเนี่ย

ทีนี้พอคลิปนี้ถูกแชร์นะคะโอ้โห คอมเมนต์เนี่ยถล่มทลายเลยนะคะ
แน่นอนส่วนใหญ่ด่าแท็กซี่อะค่ะแล้วก็พูดด้วยบอกว่า
ก็นี่ไงก็เป็นแบบนี้ไงทำไมถึงยังกล้าเรียกร้องขึ้นค่าแท็กซี่อีกล่ะ
บางคนบอกว่าท่านมาอ้างว่าท่านทำมาหากิน
อ้าวแล้วทำมาหากินแบบนี้แล้วมันเดือดร้อนคนอื่นเนี่ยการจราจรเนี่ย
เขาบอกว่าแท็กซี่คุณแท็กซี่มิเตอร์ไม่ใช่เหรอ
แล้วต่อรองราคาอะไรกับผู้โดยสาร
เออมันต่อรองได้ยังไงเอาที่แน่เห็นไหมคะ
เรื่องนี้ถึงกรมขนส่งทางบกแน่นอน
เพราะมีคนช่วยแท็กไปให้ถึงแล้ว
กะว่าช่วยมาตรวจสอบเรียกคนขับไปอบรมไปลงโทษหน่อยกับพฤติกรรมแบบนี้